โทษอย่างเดียวกันก็คือประหารชีวิต
แอมก็จะถูกลงโทษสูงสุดคือประหารชีวิต ครับแต่เวลารับโทษไม่ถึง
เพราะหญิงตั้งครรภ์ กฎหมายมาตราสองร้อยสี่สิบเจ็ดวรรคสองห้ามประหารชีวิต เพราะตอนนี้แอมตั้งท้องอยู่สี่เดือน
สมมุติว่าถ้าไม่ตั้งท้อง ก็คือสูงสุดประหารชีวิต แต่ณขณะนี้เนี่ยยังไงซะ ก็มีโอกาส ประหารชีวิต ไม่ประหาร
ถ้าคดีออกมาสารลงโทษสมมุติสารลงโทษเรียบร้อย ขั้นตอนเป็นยังไงต่อฮะกับ คนท้องสี่เดือน ถ้าศาลลงโทษแล้วเนี่ย
กฎหมายบอกการประหารชีวิตเนี่ยจะประหารไม่ได้จนกว่าจะมีเข้าสู่กระบวนการอภัยโทษ ถ้าพ้นจากกระบวนการอภัยโทษแล้วก็กลับมาดู
แต่ว่ากรณีที่หญิงตั้งครรภ์ห้ามประหารชีวิตนะครับปล่อยให้คลอดคลอดเสร็จแล้วให้เลี้ยงลูกอยู่สามปีเลี้ยงในเรือนจำนะ
พอสามปีเสร็จให้เปลี่ยนโทษประหารชีวิตเนี่ยเป็นโทษจำคุกตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าแอมถูกลงโทษจะช้าจะเร็วไม่รู้นะแต่สมมติณขณะนี้นะ ที่เธอท้องอยู่ ครับ
เธอก็จะต้องรอจนคลอดแล้วก็เลี้ยงลูกไปจนลูกอายุสามขวบ โดยอยู่ในเรือนจำนั่นแหละ จากนั้นโทษประหารชีวิตจะเปลี่ยนเป็นจำคุกตลอดชีวิต ลูกก็ออกไปข้างนอก ครับ ครับ ครับ
ก็ยังเลี้ยงลูกอยู่สามปีก่อนแล้วถ้าลูกมีคนเลี้ยงตอนนั้นหลังสามปีก็ออกข้างนอกได้ ครับ อ่าก็ให้ญาติข้างนอกไป แต่ตัวตัวผู้ต้องหาเนี่ยตัวจำเลยนะ
ขณะนั้นผู้ผู้ต้องขังนักโทษ เนี่ยก็อยู่จำคุกตลอดชีวิตไป อ่า ครับห้าสิบปีจำคุกตลอดชีวิต
เปลี่ยนคน ให้กลับตัวเป็นคนดี
เหตุผลก็คือเราเรือนจำเรารับได้ประมาณสักสองแสน

แต่ว่าอั้นเต็มที่คือห้าสิบปี

จำคุกแล้วเนี่ยจำคุกจริงเนี่ย
อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโทษจริง

ติดจริงประมาณสามปีครึ่ง

เมื่อลงประหารชีวิตแล้วใช่ไหมครับ

แล้วก็ลดหลั่นโทษไปก็ ก็ถ้าถ้ามีโอ
กาสลดนะนะ อืม คุณระพี
ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะ

ถ้าแอมทำจริง ถ้าแอมทำจริง

กฎของสังคมเนี่ยนะครับ

ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ

ถ้าไม่มีกรณีของคุณก้อยที่ญาติพี่น้อง
หรือว่าคุณระพีเข้ามาช่วยเหลือจนเป็นข่าวดังขึ้นมาเนี่ย

แต่ในมุมมุมกลับกัน

ตอนนั้นเขาก็สังเกตเรื่องสภาพศพคือ

อาจจะอาจจะไม่ถึงสิบสี่สิบห้าคน

แต่เราจะรู้เหรอ
ตรงนี้สังคมต้องยอมรับนะคนที่ญาติเสียชีวิต

ทีนี้พอไปบอกพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็เขาไม่ติดใจ

ผมคือผมไม่อยากจะโทษใครว่าการชนะสูตรพลิกศพ

เราเคยเห็นการชนะสูตรพลิกศพที่ที่มีการเปลี่ยนแปลง

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์